มาดูกันต่อกับข่าวท้อเดอร์ทาวน์ค่ะ

กรุงเทพฝนตกฟ้าถล่มกันทลายกันตอนเย็นค่ะ

ก็คือต้องเอามาเปิดเผยนะคะเพราะว่าคนถามมาเยอะ
แล้วหลายคนก็มันมีข่าวว่าคุณพ่อบิ๊กหอยทำไมไม่รู้เรื่อง
ตุ้ยเล่าให้ฟังนะคะว่าคือคุณพ่อเนี่ยคือแก่แล้ว
ไม่อยากเอาเรื่องไม่สบายใจไปเล่าให้พ่อฟัง
ก็ออกมายอมรับตรงนะคะว่าก็คืออย่าล้างกันมานะคะ
ก็เกือบหกเดือนแล้วนะคะก็แยกกันมาหลายปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนสาเหตุจะเป็นเพราะว่ามีมือที่สามเจ้าชู้จริงหรือเปล่านะคะ
แล้วพี่ตุ้ยจะจัดการกับลูกชายน้องไตตันวัยเกือบสิบขวบยังไงกันบ้างนะคะ
ไปฟังจากปากทั้งหมดจากพี่ตุ้ยธีรพัฒน์กันเลยดีกว่าค่ะ

ไม่มีแน่ครับไม่มีครับ

มันมีข่าวเรื่องล้มละลายเรื่องยึดทรัพย์ คือ
คือเรื่องธุรกิจมันเป็นมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างละเอียดซับซ้อนนะครับ

แล้วก็เรื่องเวลาก็จะเป็น อีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกัน
หลักคงจะเป็นเรื่องของ ทัศนคติ
แล้วก็มุมมองในการใช้ชีวิตนะครับ
ที่ที่อาจจะไม่สอดคล้องกัน
ก็ต้องบอกว่า วิกฤตครั้งนี้เนี่ย
มันก็จะมีจุดที่เราต้องมองตัวเองเพราะตัวเองเหมือนกัน
ว่า ในการเดินต่อไปเนี่ยเราบกพร่องตรงไหนนะครับ
แล้วก็เราจะแก้ไขข้อบกพร่องเหล่านั้นได้ยังไง

คือเขาคบกันมาสี่ปีก่อนจะแต่งงานนะคะ
อีก สิบเอ็ด ปีรวมกันก็คือรู้จักกันทั้งหมด

ก็คือสลับกันดูแลนะคะก็คือตอนนี้น้องก็สิบขวบแล้ว

ไม่ต้องกังวลเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ดูแลดีอยู่แล้ว

แล้วก็ใครไปส่องดูไอจีพี่แอนนาก็จะลงรูปแต่กับลูก
ไม่ลงรูปกับพี่ตุ้ยเนี่ยมาจะปีแล้วนะคะ
ก็เป็นเหตุผลการตัดสินใจของครอบครัวนี้นะคะ